เหตุสลดของหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีคนนี้เขาทำงานอยู่กรุงเทพ
แต่ว่ากลับบ้านที่หนองบัวลำพูเพราะว่าจะต้องไปรายงานตัวรับใช้ชาติ
ทีนี้ระหว่างที่อยู่บ้านเนี่ยนะคะก็ได้เงินจากแม่ที่ให้มาซื้อสุราดื่ม
แล้วก็มีปากมีเสียงกับพี่ชายต่างบรรดานะคะ
พอทะเลาะกันเนี่ยตอนแรกพี่ชายคว้าขวดน้ำปลาจะตีแต่น้องแย่งได้
แล้วก็เลยเอาขวดน้ำปลาเนี่ยกระหน่ำตีพี่
ถึงขั้นคว้าไม้ฟาดศีรษะด้วยแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วก็หนีไปหลบบ้านญาติแต่ในท้ายที่สุดไม่รอด
เพราะว่าตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
ตำรวจสพนากลางจังหวัดน้องบัวลำพูพร้อมด้วยทหารแพทย์แล้วก็กู้ภัย
ไปตรวจสอบที่หมู่สองบ้านกาดตำบลฝั่งแดง
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีการทะเลาะวิวาดกันและฆ่ากันตายเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นทางเดินบริเวณหน้าบ้านปูนชั้นเดียว
พบศพของนายวิโรธพิมโคตรอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตสภาพสวมกางเกงขาสามส่วนสีเทาไม่สวมเสื้อ
มีรอยถูกตีด้วยของแข็งบริเวณศีรษะ แล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากบาดแผลนะคะ
เสียชีวิตมาแล้วเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ใกล้กันพบไม้ท่อนหักมีคราบเลือดติด
ขนาดกว้างประมาณสองนิ้วยาวหนึ่งเมตรก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เพื่อนบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าประมาณช่วงเที่ยงคืน
ได้ยินเสียงผู้ตายทะเลาะกับน้องชายแล้วก็พบว่าเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปควบคุมตัวนายสุขสรรพันยุศรีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีน้องชายต่างมารดาของผู้ตาย
ซึ่งตอนนี้ไปหลบอยู่บ้านญาติค่ะพอจับกลุ่มตัวมาได้ก็สารภาพบอกว่า
เขาเป็นคนที่ใช้ขวดและไม้เนี่ยตีผู้ตายจนเสียชีวิตเอง
ก่อนเกิดเหตุนายสุขสรรค์เดินทางกลับจากการทำงานที่กรุงเทพ
เตรียมมารอรายงานตัวเป็นทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่งซึ่งก็ได้สมัครเอาไว้
โดยบ้านนี้เนี่ยมีพี่ชายอยู่คนเดียวพ่อกับแม่ก็อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
กลับมาก็มีเงินที่แม่ให้ไว้ห้าร้อยบาทนำไปซื้อเหล้าขาวมาดื่ม
กระทั่งก่อนเกิดเหตุพี่ชายกลับเข้ามาในบ้านเห็นตัวเองนั่งดื่มเหล้าอยู่
ก็เลยตำหนิด่าทอบอกว่ากินแต่เหล้า
จากนั้นพี่ชายหยิบขวดน้ำปลาจะมาตีค่ะ
ตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เลยแย่งขวดน้ำปลามาได้
แล้วก็ฟาดคืนจนผู้ตายล้มลง
จากนั้นยังไปหยิบท่อนไม้มากระหน่ำตีศีรษะพี่ชายจนแน่นิ่ง
แล้วตัวเองก็เลยหลบหนีไปพักที่บ้านญาติ
จนเจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวมาได้เนี่ยนะคะ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางชาวบ้านที่เขามามุงดูค่ะ